ใหญ่กันนะฮะนี่ประเด็นที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ
ธาตุยาหลอนใช้มีดแทงแม่ค้าขายส้มตำ
ขณะที่เธอกำลังปรุงอาหารให้ลูกค้าอยู่

เพราะว่าแม่ค้าหันหลังกำลังทำอาหารอยู่
ปรากฏว่ามีคนนึงเอามีดมาแทงเธอจนเสียชีวิต
ตอนนี้ชาวบ้านหลอนกับเหตุการณ์ยาบ้าในพื้นที่ชุมชน
คุณผู้ชมดูสิใครจะคิดจะฝันนะฮะ
ว่าอยู่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเลย
กินอยู่ดี เออแต่ถูกแทงจนตายนะฮะ
คือคนร้ายก่อเหตุแทงนางสาวพัชริยาขำคมนะครับ
อายุสามสิบสามปีเป็นแม่ค้าส้มตำ
จนเสียชีวิตอยู่ในร้านส้มตำซุปเปอร์แซ่บของเธอเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านแห่งนี้ริมถนนเลียบชายทะเล
ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
สภาพศพของเธอถูกของมีคมแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายด้านหลัง
หนึ่งแผลแต่เป็นหนึ่งแผลที่แทงตรงจุดอันตราย
ทำให้เธอเสียชีวิตนะฮะและเป็นแผลลึกประมาณหกเซน
ยาวหกเซนนะฮะหน้าร้านมีคราบเลือดกองใหญ่
แล้วก็พบมีดทำครัวมีคราบเลือดตกอยู่ที่พื้นนะครับ
ตำรวจสพเมืองประจวบคลีขันคุณอันนี้มีดนะครับ
คือนายหนุ่มอายุสามสิบสองปีนั่งรออยู่หน้าบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่สี่สิบเมตรครับ
ทีนี้มีการนำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
คุณผู้ชมเขามีอาการแบบพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
คล้ายคนเสพยาให้การรับสาภาพอย่างไม่สะทกสถาน
บอกว่าเป็นคนแทงแม่ค้าส้มตำจริง

สิ่งที่มันติดอยู่ในหัวติดอยู่ในใจเขา
มันหลอนมันหลอกเขาอยู่ตลอดเวลา
ก็คือคิดว่าผู้หญิงคนนี้แม่ค้าส้มตำคนนี้
นางสาวพัชริยาคนนี้ทำมนต์ดำใส่หลานของเขา
หลานของเขาตายซึ่งจริงหลานเขาตายไปนานแล้วนะ
แต่เขาผูกใจเจ็บแล้วก็หลอนคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำมนต์ดำใส่
ในคืนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้นะฮะ
เขาพกมีดทำครัวติดตัวเอาไว้
แล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าร้านส้มตำนะคุณ

เห็นแม่ค้าส้มตำหันไปคั่วลาบอยู่
เขาเอามีดเดินไปจ้วงแทงทันที
้วงแทงที่หลังจนแม่ค้าส้มตำซุดเลย
แม่ค้าส้มตำร้องขึ้นมาประโยคเดียวโอ๊ย
หลังจากนั้นซุดและเสียชีวิตทันทีนะครับ
จากการตรวจปัสสาวะพบว่ามียาเสพติดในร่างกาย
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติด
คุณอยากฟังเสียงเขาไหม อยากฟังไหม

เป็นพรมลิขิตอะไรอย่างนี้นะฮะ ค่ะ

ขณะที่แม่ของแม่ค้าส้มตำที่เสียชีวิตไปนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นลูกสาวกำลังยืนทำน้ำตก

นายหนุ่มก็มานั่งแล้วก็มายืนดูนะคุณนะ
ก็ไม่คิดว่านายหนุ่มจะมาทำร้ายลูกนะครับ
เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแท้
และหลังจากนั้นนายหนุ่มค่อยเดินเลี่ยงไปข้างเตา
ก่อนที่จะชักมีดออกมาแทงลูกสาวทันที
มีดปักคาหลังลูกสาวร้องโอ๊ยไปหนึ่งครั้ง

จากนั้นล้มฟุบลงกับพื้นคุณ
หลานวัยหนึ่งขวบครึ่งนอนดูการ์ตูนอยู่

ทีนี้ผู้เป็นยายหรือว่าเป็นแม่ของคนตาย
เป็นยายของหลานต้องรีบพาหลานเข้าบ้าน
หลานยังเล็กอยู่เห็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจแบบนี้นะครับ
แล้วก็แจ้งกู้ชีพรอรถกู้ชีพไม่ทันฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพบอกว่าเสียแล้ว
เสียชีวิตแล้วนะฮะสิ้นใจแล้วนะฮะ

ขายส้มตำเลี้ยงลูกสาวอีกสองคน
คนโตอายุแปดขวบคนเล็กอายุหนึ่งขวบ
ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็ต้องเลี้ยงหลานตามลำพังแล้ว ค่ะ

แต่ช่วงหลังไม่ได้กินยารักษาต่อเนื่อง
ชาวบ้านกลัวคุณเขาบอกว่าในพื้นที่ชุมชน

ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลชุมชนด้วยนะฮะ
น่ากลัวนะคุณนะเหตุการณ์นี้